คุณผู้ชมครับมาต่อเรื่องศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างงูเขียวกับตุ๊กแก่
คุณผู้ชมคิดว่าใครจะชนะติดตามในห้องข่าวเล่าป่วนครับ ค่ะ เออว่ะเฮ้ยกัดอยู่เลยว่ะ ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่เหลือครับศึก

เมื่อไหร่ต้องใส่กันถึงขั้นเลือดตกยางออกไม่ได้กอดด้วยรักแต่บีบรัดเพื่อกินตับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
งูกัดกับตุ๊กแก่ร้อนถึงเจ้าของหอพักต้องเข้าไปห้าม
ใช้เวลากว่าห้านาทีจึงแยกทั้งสองออกจากกันได้
ผลสุดท้ายคือตุ๊กแก่ตายงูเขียวระบมไปทั่วกาย
ก่อนจะเลื้อยหายไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่
ส่วนเลขทะเบียนอะไรไอ้กับผมเห็นไม่ชัด
โกรธตรงที่ไอ้กระผมเห็นไม่ชัดเนี่ยแหละค่ะ
คนลงเสียงพี่ชาตินะ ดูทะเบียนรถให้ผมด้วยคราวหลังเนี่ย อ่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบแม่แม่
รู้สึกดูแล้วดูแล้วมันอารมณ์ค้าง
ต้องมานะมันไม่อิ่ม